ตำรวจเรียกสอบพยานในคดีนางสาวแอมอีกเย็นวันนี้นะครับ

แล้วมีข่าวแววออกมาว่าอาจจะออกหมายจับเพิ่มครับ

หัวหน้ารวบรวมสำนวนคดีท่านเปิดเผยถึงความคืบหน้า
วางยาฆ่าผู้อื่นจนเสียชีวิต

ท่านเรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวข้องมาประชุมกันหน่อย
เพื่อสรุปคดีโดยจะมีความชัดเจนทางคดีนะครับมากยิ่งขึ้นแน่นอน
รวมถึงประเด็นการออกหมายจับเพิ่มด้วย
ขณะที่ช่วงเย็นวันนี้ล่ะมีการเรียกพยานนะครับมาให้ปากคำเช่นกัน
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครตำรวจเขาไม่บอกว่าเป็นใคร
ทั้งนี้มีรายงานว่าการประชุมวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ
คาดว่าน่าจะมีพยานหลักฐานที่สามารถขอสารอนุมัติหมายจับแอม
เพิ่มเติมด้วยจากเดิมที่ออกหมายจับไปแล้วสามหมายครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานางรัฐดาขาวอินอายุหกสิบสี่ปีท่านเป็นชาวกำแพงเพชร
เป็นแม่ของนางสาวมณฑาทิพย์ขาวอินหรือว่าคุณซายอายุสามสิบเจ็ดปี
มาที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีครับมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
คือท่านเชื่อว่าแอมเนี่ยลงมือก่อเหตุฆ่าลูกสาวเสียชีวิตนะครับ
แม้จะไม่เห็นพฤติการในการก่อเหตุแต่เชื่อว่าแอมเนี่ยนะครับเป็นคนทำ
เธอรู้สึกบอกสบายใจตอนนี้สบายใจที่ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์น่ะ
รับดูแลคดีของลูกสาวแล้วส่วนเธอเนี่ยมาเรียกร้องความยุติธรรม
ให้กับลูกสาวเพราะอยากให้แอมนะครับได้รับโทษสูงสุด

ก่อนเสียชีวิตเพิ่งจะกลับจากต่างประเทศแอมไปรับที่สนามบิน
พอกลับมาปั๊บรุ่งเช้าเป็นศพเลยคุณผู้ชม
เสียชีวิตอยู่ในคอนโดมิเนียมหลังจากเสียชีวิตแล้ว
แอมยังเป็นคนเข้ามาจัดการมรดกอีกนะ
อ้าวไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติเขา
นายระพีชำนาญเรือคุณผู้ชมฟังคนนี้
ผู้ประสานงานญาติของผู้เสียชีวิตในคดีแอมเนี่ยนะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางสาวก้อยครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปกาญจนบุรีไปทำไมพี่
เขาบอกเขาจะไปรับหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการเงินของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง

ซึ่งพบว่าบัญชีมันยังมีความเคลื่อนไหวคุณผู้ชม

ซึ่งคนที่ทำธุรกรรมไม่ใช่ญาติของคนตาย นะครับ ก็อย่างที่
โดยจะนำหลักฐานนี้มามอบให้กับพนักงานสอบสวน
โดยเชื่อว่าผู้เสียชีวิตรายนี้อาจจะเป็นเหยื่อรายใหม่
ที่ยังไม่อยู่ในกระบวนการสอบสวนครับ
ส่วนคดีการเสียชีวิตของซายเนี่ยนะครับ
เขาต้องการให้ไปตามหาหลานสาวของซาย
เพราะมันมีเอกสารบางอย่างที่แอมเนี่ยลงลายมือชื่อไว้
เป็นผู้จัดการมรดกอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่
โดยแอมนะครับเคยส่งเอกสารชิ้นนี้ให้กับสามีชาวต่างชาติของซาย
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อข้อมูลและพยานหลักฐาน
ในการสืบสวนอย่างแน่นอนครับ
แต่ผมกำลังให้ทีมงานของผมเนี่ยนะครับ
ไปดำเนินการเอาหลักฐานบางอย่างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง
ที่ยังมีการเดินบัญชีอยู่นะครับและมีความเชื่อมโยงกับนสแอมครับผม
เป็นเหยื่อ รายใหม่ที่ผมเพิ่งได้รับทราบข้อมูล
แต่ผมไม่มั่นใจว่าทางแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ของทางตำรวจเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงรายนั้นหรือยัง
หรือจะซ้ำกับลายเก่าหรือไม่อันนี้ยังไม่ทราบได้
คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ถ้ามีการเดินบัญชีอยู่
ถ้าไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียเขา นะครับก็ต้องให้ ชวนสงสัยว่า
ใครเป็นคนเดินบัญชีนี้นะครับผม คุณผู้ชมครับ
ยอดผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้เสียหายทั้งหมดตอนนี้นะครับ
รอดชีวิตหนึ่งคน นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบ
อีกสามรายครับหากมีความเชื่อมโยงกับแอม
จะทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นสิบเจ็ดศพครับแล้วก็รอดชีวิตหนึ่งคน
รวมเหยื่อทั้งหมดตอนนี้ สิบแปด รายด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งความคืบหน้าสำหรับคดีนี้เนี่ยนะคะวันนี้ทางชุดสืบสวนสอบสวนกองปราบปราม
ก็บอกว่าคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วค่ะโดยวันนี้นะคะพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปราม
เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนค่ะก็ประชุมกันกว่าสองชั่วโมงนะคะคุณณัฐพงศ์
แล้วก็บอกว่าคดีนี้คืบหน้าไปมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้วโดยเฉพาะคดีการเสียชีวิตของนางสาวก้อย
ตอนนี้รอพยานหลักฐานสำคัญเพิ่มเติมมาประกอบสำนวนคดีให้สมบูรณ์มากขึ้น
แล้วก็ยังไม่พบว่ามีคนอื่นมามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
รวมถึงตรวจสอบเส้นทางการเงินเบื้องต้นก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องการกู้ยืมเงินและวงแชร์ค่ะ
ส่วนการจำนำรถยนต์กำลังตรวจสอบว่ามีผู้อื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจหวยใต้ดินด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนกรณีที่มีการปรากฏคลิปอดีตสามีซึ่งเป็นรองผู้กำกับของนางแอมพยายามจะเจรจากับเหยื่อที่ถูก
นางแอมโกงเงินหวยทิพย์จนมีการตั้งข้อสงสัยจากสังคมว่าอดีตสามีเนี่ยรับรู้พฤติกรรมแล้วก็ปกป้องช่วยเหลือด้วยหรือเปล่า
ทางรองภูมิครับการกองปราบรามบอกว่าอันนี้เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะ
แต่ว่าขอให้สังคมมั่นใจการทำงานของตำรวจกองปราบราม
ยึดพยานหลักฐานข้อเท็จจริงเป็นที่ตั้งนะคะ
ตอนนี้ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตมีทั้งหมดสิบสี่ราย
มีรอดชีวิตหนึ่งคนแล้วตำรวจก็ออกหมายจับไปแล้ว
คดีเดี๋ยวรอนะคะว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่า
วันพรุ่งนี้เนี่ยทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เรียกประชุมพนักงานสืบสวนสอบสวนนะคะ

และกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดตอนสิบโมงเช้า
ก็น่าจะมีพยานหลักฐาน
ที่จะสามารถขอสารอนุมัติหมายจับได้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
จากที่เดิมออกหมายจับไปแล้วสามหมายด้วยกันค่ะ
เส้นทางการเงินเนี่ย ตอนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นเรื่องของ คนที่เกี่ยวกับเรื่องวงแชร์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องของการปล่อยเงินกู้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการรับจำนำรถนะครับก็เราต้องแยกแยะว่า เส้นเงินต่างๆนั้นเกี่ยวข้องกับทางคดีอาญาอย่างไรอาจจะเป็นเรื่องที่ คิดหรือคาดการณ์กันไปนะครับแต่ว่า
กับซึ่งเป็นอดีตสามีของคุณแอมเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลหลักฐาน
ในเรื่องของการที่จะมีส่วนร่วมในการผิดนะครับ

เรื่องการเรื่องการออกหมายจับเพิ่มของท้องที่ต่างนะครับ
ก็ตอนนี้ผมว่าก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ
ก็ยังไม่ได้รับข้อมูลในส่วนนั้นครับ

ว่ามันมีคดีเกิดขึ้นที่มีความเชื่อมโยงกันหลายจังหวัดนะคะ

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็จะเรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนชุดใหญ่ในคดีนี้
ประมวลเหตุการณ์ความเชื่อมโยงคดีที่เกิดขึ้น
ในแต่ละจังหวัดในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะ
ครับ และมีคำสั่งย้ายนะครับ
รองผู้กำกับการอดีตสามีของนางสาวแอม
มาช่วยราชการที่ตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ขณะที่เจ้าตัววันนี้ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับ
บอกติดธุระเรื่องลูกครับ
จากคดีที่นางสาวแอมนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตคือตอนนี้จำนวนมาก
คือตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับ
เขาบอกเพื่อความโปร่งใสมีคำสั่งให้พันธบทโทวิทูล
รังสิวุธาพรอดีตรองผู้กำกับการสอบสวนสพบ้านโป่ง

ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
และยกเลิกคำสั่งให้ย้ายไปเป็นพนักงานสอบสวนสพสวนพึ่งแล้วนะครับ
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไปติดตามคดีพบว่าที่หน้าตึกนะครับ
ทะเบียนจังหวัดสุโขทัยของทางอดีตท่านรองผู้กำกับการอดีต
สามีของนะครับนางสาวแอมเนี่ยนะครับจอดอยู่
รถคันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเคยนำไปตรวจสอบ
แล้วก็มอบคืนให้ พันธบทโทวิทูลไปแล้วนะครับแล้วก็เอากลับไปใช้
มีรายงานว่ารองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสเนี่ยนะครับ
ในฐานะผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐาน พบนะครับพบไซยาไนด์บริเวณที่นั่งคนขับ
ครับคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อ
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลนะครับก็ให้ข้อมูลเพียงสั้น
ว่ายังไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับคดีของอดีตภรรยา
เนื่องจากเคยให้ข้อมูลไปมากพอสมควรแล้วยืนยันว่า นะครับ
ไม่มีการช่วยเหลืออดีตภรรยาโดยเด็ดขาด
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุ
ขณะนี้นะครับขอไปทำเอกสารเรื่องลูกทั้งสองคนก่อนครับ
ก็ต้องบอกว่าคดีนี้เนี่ยนะคะมีเงื่อนงำเพิ่มเติม
ปรากฏออกมาไม่เว้นแต่ละวันนะคะ
อย่างประเด็นล่าสุดเป็นปมที่โยงถึงขบวนการ
ลงทุนหวยใต้ดินมีชื่อของแอมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
มันมาจากประเด็นที่มีผู้หญิงรายหนึ่งนะคะ
ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวว่าเขาเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายในคดีเกี่ยวกับทรัพย์
หลังจากที่ถูกแอมเนี่ยชวนให้ลงทุนในธุรกิจหวยใต้ดินค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาแบกรับภาระหนี้กว่าแปดล้านเก้าแสนบาท
แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังค่ะบอกว่ารู้จักแอมผ่านพี่สาว
มาเรียนคอร์สนวดแผนไทยด้วยกันนะคะ
แล้วแอมเนี่ยก็แสดงตัวว่าเป็นภรรยาตำรวจก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ
และเจ้ามือชื่อว่าในเคชวนหารายได้เพิ่ม
ดึงลูกค้ามาซื้อหวยมาร่วมลงทุนให้เจ้ามือ
ซึ่งก็ไปลงทุนเงินแล้วก็เงินค่าหวยเนี่ย
โอนเข้าบัญชีชื่อของนายสุธิศักดิ์โอนเงินไปร่วมเจ็ดแสนบาทนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีลูกค้ารายหนึ่งถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ถูกจำนวนนี้ก็ต้องได้เงินแปดล้านเก้าแสนบาท
ก็พยายามประสานกาวาวกับนายเคจะรับเงินรางวัลแต่ปรากฏติดต่อไม่ได้
ก็หายหน้าไป ผู้เสียหายคดีหวยเนี่ยค่ะก็ล่าสุดไปออกรายการทอล์กนะคะ
แล้วก็เผยข้อมูลบอกว่าเขาทราบภายหลังว่าเจ้ามือชื่อว่าในเคที่ให้โอนเงินเข้าบัญชี
แต่ว่าชื่อบัญชีนี้กลับไปตรงกับนายแด้คุณผู้ชมจำนายแด้ได้ใช่ไหมคะ
แด้เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เสียชีวิตในคดีของแอมซึ่งเขาก็เชื่อว่าเขาเนี่ยถูกแอมหลอกให้หาเงิน
แล้วก็โกงแล้วก็หลบหนีไปไปก่อเหตุในคดีต่างค่ะ
ก็มาขอความช่วยเหลือจะยืมเงินเรา โดยการจะเอาที่ดินบ้านที่นครปฐมจำนองค่ะ
ทีแรกเราก็ไม่ได้สนใจเราก็เล่นเองเล็กน้อยแต่ก็ถูกนิดหน่อยเขาก็จ่ายถูกแสนกว่าบาทเขาจ่ายกัน
แล้วก็ งวดสามสิบธันวา เออลูกค้าถูกหวยถูกหวยเยอะ ให้เขาช่วยติดต่อคุณเคให้ที
คุณเคไม่อ่านสายไม่อ่านไลน์เลยเราก็บอกเขาเขาก็เงียบ เราก็โทรไปหาเขาอีกทีนึง
เขาบอกพี่หนูกำลังยุ่งเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยขอไลน์ว่าวมาก็ได้
เขาก็ส่งลายว่าวมาให้แล้วก็ส่งหน้าว่าวมาให้ แต่ว่าวก็ไม่เคยได้ได้ยินเสียงว่าว
หลังจากเกิดเหตุการณ์เขาแด้ตายแล้วอะ แด้เสียชีวิตวันที่สิบสองเดือนเดือนมีนาไง
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าแด้เสียชีวิตแล้ว
เนี่ยค่ะเราได้ยินชื่อในแด้อีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าอย่างที่ผู้เสียหายบอกค่ะ
เจ้ามือชื่อว่าเคแต่โอนเงินเข้าไปเป็นบัญชีชื่อของนายแด้
ส่วนเอเย่นที่ชื่อว่ากาวาวผู้เสียหายบอกไม่เคยเจอตัวนะ

ของมูลนิธิวินวินได้โพสต์รูปหญิงสาวคนหนึ่งชูแท่งลิปสติก
แล้วบอกว่ากาวาวมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ถ้ามีตัวตนจริงติดต่อกลับมาที่เพจด้วยยืนยันเป็นคนในรูป
เพราะว่ากลัวว่าแอมจะสร้างเรื่องหลอกคนซื้อหวยทิพย์ค่ะ
จากคดีลงทุนหวยแล้วมีอีกคดีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
คดีพ่อค้าหมูจังหวัดนครปฐม ซึ่งเสียชีวิตปริศนา
ก็มีผู้เสียหายจากคดีนี้มาออกรายการด้วยเหมือนกัน
เขาบอกเขาคล่องใจเพราะว่าทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยมันมีชื่อของแอม
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างไม่น่าเชื่อทั้งทั้งที่บุคคลสองฝ่าย
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคือในกบพ่อค้าหมูที่เสียชีวิตเมื่อเดือนมกราคมต้นปีนี้เลยนะคะ
อดีตภรรยาของเขาเนี่ยบอกว่าสามีรู้จักกับแอมแอมเนี่ยมาตีสนิทแล้วก็ทำธุรกิจเงินกู้ด้วยกัน
พอสามีเสียชีวิตนายแด้ปรากฏตัวขึ้นมามาตีสนิทกับเธอ
แต่ว่าก็คบกันได้ไม่นานเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันก็ไม่ลงรอยกัน
จนกระทั่งมาเจอข่าวคดีของแอมเนี่ยแหละค่ะก็เพิ่งรู้ว่าแอมกับแด้เนี่ย
เขาเป็นคู่รักเขามีสถานะเป็นเหมือนกับเป็นสามีภรรยากัน
ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกันนะคะ
ไล่ตั้งแต่การสลับคู่ไปสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวพ่อค้าหมูครอบครัวนี้
จนมาถึงการชวนลงทุนหวยใต้ดินที่โอนเงินเข้าบัญชีของนายแด้
แล้วหลังจากนั้นนายแด้ก็เสียชีวิตและต้องสงสัยว่าโดนวางยาด้วยเช่นเดียวกัน
นี่แหละค่ะ คือมี เกี่ยวข้องกับคดีหลายคดีเลยทีเดียวค่ะ ครับ